ความเคลื่อนไหวก่อนที่ทีมชาติไทยจะลงแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียในช่วงเดือนนี้นะคะ
ล่าสุดค่ะในเกมนัดที่เจ็ดคู่แข่งของไทยนั่นก็คือญี่ปุ่น
อาจจะไม่มีชื่อของซุปเปอร์สตาร์ประจำทีมนั่นคือเคซิเกะฮอนดะค่ะ
วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้นะคะ ทีมชาติไทยจะเปิดบ้านพบกับซาอุดิอาระเบียในฟุตบอลโลก
จากนั้นค่ะวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมก็จะออกไปเยือนญี่ปุ่นในเกมนัดที่ เจ็ด
ซึ่งล่าสุดค่ะสื่อญี่ปุ่นก็รายงานนะคะว่าเคสเกะฮอนดามิดฟิลดาวรุ่ง
ตัวลุกดาวเด่นของทีมอาจจะไม่มีชื่อในเกมที่พบกับทีมชาติไทย
รวมถึงเกมที่จะออกไปเยือนสหรัฐอารับเอมิเรต
ซึ่งทีมชาติญี่ปุ่นจะประกาศรายชื่อในวันนี้
โดยแหล่งข่าวระบุนะคะว่าวาฮิตฮาลิฮอสซิสกุลซือทีมชาติญี่ปุ่น
กำลังพิจารณาค่ะว่าจะตัดชื่อฮอนดาหรือไม่
ทีมดังแห่งศึกเกาโชเซียอิตาลีในฤดูการนี้
โดยตลอดฤดูกาลก็ลงเล่นไปเพียงแค่ห้านัด
และในจำนวนนั้นก็เป็นตัวจริงเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น
ซึ่งฮาเลคอซิสก็คุยกับเจ้าตัวแล้วด้วย
เบื้องต้นฮอนดาก็บอกนะคะว่าอาจจะขออยู่ที่มิลาน

และเมื่อวานนี้ค่ะฮอนดาก็เป็นไข้หวัดนะคะ

จึงมีโอกาสสูงที่จะหลุดทีมชาติญี่ปุ่นชุดนี้ค่ะ